สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
นักเตะช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ นอกจากจะได้กำลังใจจากแฟนๆฟุตบอลชาวไทยทั้งประเทศแล้ว
เขายังได้รับกำลังใจจากเจ้าของร้านอาหารไทยในกรุงอาบูดาบีด้วยค่ะ
ที่เห็นนี่คือคุณบัวบานโชคมนทินนะคะอดีตผู้สื่อข่าวและคอลัมนิสต์กีฬาค่ะ
ปัจจุบันก็มาเปิดร้านอาหารไทยและร้านอาหารญี่ปุ่น
ซึ่งหลังจากจบการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะคะคุณบัวบานพร้อมทีมงาน
ก็ได้นำเครื่องดื่มชนิดต่าง
ทั้งชาไทย ชาเขียว ชานม และน้ำอัญชันมะนาว
รวมถึงไข่ต้มไปฝากทีมงานและก็นักฟุตบอล
ที่เตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
กับสหรัฐอารับเอมิเรตถึงอาร์มฟอสเตเดียม
ซึ่งคุณบัวบานก็บอกนะคะว่าเพิ่งจะเปิดร้านอาหารไทยได้เพียงแค่เก้าเดือน
แล้วก็ได้รับความสนใจจากชาวไทยในกรุงอาบูดาบีจำนวนมาก
และเธอเองค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ
แม้ว่าจะเป็นส่วนสนับสนุนเล็ก
แต่ก็อยากเห็นทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยเรามีส่วนหนึ่งที่เข้ามาแสดงน้ำใจ
แล้วก็สนับสนุนทีมชาติไทยเพราะว่าทุกคนที่มาคือ
มาทำหน้าที่รับใช้ทีมชาติติดทงไตรง
เราก็เป็นร้านอาหารเล็กแต่ว่าคิดว่าอย่างน้อย
นมไทยทีนะคะชาไทยเรานี่แหละนะคะอาจจะไปเพิ่มพลังให้นักเตะได้
แล้วก็มีน้ำอัญชันมะนาวนะคะนำเอาน้ำดื่มมาให้น้องๆค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณบัวบานยังบอกอีกค่ะว่า
หากแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เดินทางมาเชียร์ทีมชาติไทย
พบกับสหรัฐอารับเอมิเรตและต้องการรับประทานอาหารไทย
ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะที่ชั้น สอง บล็อก สิบสี่ โรงแรมวันทูวัน ถนนอัลซาลาม
ห่างจากสนามแข่งขันเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร
ซึ่งก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนๆฟุตบอลชาวไทยทุกคน
ขณะที่มาดีอาลีนะคะกุญซือทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรต
ก็ยืนยันค่ะว่าจะให้ลูกทีมเล่นเต็มที่กับทีมชาติไทย
หลังจากเห็นผลงานในสองนัดแรกของช้างศึกไทย
ซึ่งสร้างความลำบากให้กับซาอุดีอาราเบีย
รวมถึงมีโอกาสต่อกรกับญี่ปุ่นแม้ว่าจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ค่ะ
แต่อาลีก็ย้ำนะคะว่าต้องเอาชนะไทยให้ได้
เพื่อเรียกความมั่นใจก่อนออกไปเยือนซาอุดีอาราเบีย
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งก็หวังเก็บชัยชนะอีก
ในการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายที่รัสเซียค่ะ
โดยทีมชาติไทยนะคะจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรต

แข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
หลังจากนั้นนะคะจะพบกับอีรักษ์ที่ประเทศเวียดนาม
ที่ประเทศอิราณสนามกลางวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ